เรื่องของสภาพอากาศกันหน่อย
ตอนนี้ส่งใจไปช่วยที่จังหวัดตากเป็นพิเศษหน่อยนะคะ
คุณนัทพงศ์เพราะว่าฝนตกหนัก
อย่างที่เรารายงานติดต่อกันสองวัน
ก็ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเมยสูง

ยังคงท่วมอยู่คุณผู้ชมทั้งฝั่งไทยและเมียนมานะคะ
ในฝั่งไทยคุณผู้ชมดูภาพ
เนี่ยค่ะสองหมู่บ้าน
ติดกันแบบนี้ค่ะ
วันแล้วที่ต้องอยู่ในน้ำแบบนี้นะคะ
นี่มองไม่รู้แล้วว่าตรงไหนเป็นถนนเป็นคลองเป็นอะไรเลยนะฮะ

นี่ค่ะหนักครึ่งบ้านเลยเห็นไหมคะ
นี่ค่ะนี่คือสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก

แล้วถ้าดูสภาพอากาศเมื่อคืนก็ยังฝนตกหนักนะคะ
วัดปริมาณน้ำฝนได้ถึงเก้าสิบห้ามิลลิเมตรนะคะ
น้ำก็เลยท่วมทั้งสองฝั่งนะคะ
ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งเมียนมา
ภาพรวมนะคะถ้าเทียบกับเมื่อวาน
ก็ลดลงมาหน่อยหนึ่งนะคะห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
เหลือท่วมขังสูงหนึ่งเมตรนะคะ
แต่ว่าในชุมชนริมแม่น้ำเมยนะคะยังคงมีน้ำท่วมขังสูง
ก็คือพื้นที่หมู่สองหมู่หกนะคะ
ซึ่งทางตำบลเทศบาลเทศบาลตำบลท่าสายลวด
ก็นี่แหละค่ะต้องใช้วิธีเอาเรือบรรทุกอาหารกับน้ำดื่ม
แจกจ่ายให้กับประชาชนที่ติดอยู่ตามบ้าน

นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีอีกเหตุหนึ่งที่น่าห่วง
ก็คือดินตามภูเขาเนี่ยอุ้มน้ำไม่ไหวค่ะ
สไลด์ตัวลงมาในหลายจุดเลยนะคะ
นี่เป็นภาพที่ถนนสายแม่สอดสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง
มันสไลด์ลงมาแล้วก็ทำให้เสาไฟฟ้าเนี่ยเกือบจะโค้นล้มลงมาคุณนัทพงศ์นะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ต้องเข้าไปตัดไฟก่อนนะคะชั่วคราว
แล้วก็จะได้ซ่อมเสาตรงนี้นะคะ
ส่วนที่บ้านวังผาอำเภอแม่ระมาดยังคงมีกระแสน้ำที่ไหลมาตามลำห้วยแม่ละเมา

บางจุดท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร

ทหารก็ใช้วิธีเอาเครื่องจักรกลมาตักเศษกิ่งไม้ที่ขวางลำน้ำออก
แล้วก็เอาถุงยางชีพไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ
น้ำท่วมยุคโควิดนี่ก็ยิ่งลำบากไปอีกเท่านึงเลยนะคะ